ท่านผู้ชมครับทุกผู้ชมยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ได้ไหมฮะ
บ้านที่เป็นสถาบันกวดวิชาเตรียมทหาร เป็นสถาบันกวดวิชาเตรียมทหารของครูพี่นัท
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปีก่อนนะฮะสิบสองพฤษภาคมนะครับ
วันนั้นเนี่ยนะ เมื่อเมื่อปีเมื่อปีก่อนนะฮะ สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกสองบ้านหลังเนี้ย
มีหนึ่งในเด็กที่พ่อกับแม่เขาส่งมาเรียนกวดวิชาที่นี่ค่ะนะ
ลักษณะต้องเป็นลักษณะโรงเรียนกินนอนแต่เขาไม่ได้เป็นโรงเรียนนะ
เป็นสถาบันกวดวิชาเข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะ
นี่ฮะน้องชายแดนนะครับน้องชายแดนเด็กชายถัปกรณ์ทรัพย์สินอายุสิบสี่ปีนะครับ
มาเรียนอยู่ที่นี่และเสียชีวิตที่นี่ ใช่ค่ะ
สภาพศพเนี่ยพ่อกับแม่ตอนที่ได้ข่าวว่าลูกเสียชีวิต
แล้วมาเห็นสภาพศพจากการตรวจสอบชนะสูตรของแพทย์เนี่ย
คือถูกทำร้ายร่างกายแน่นอน แต่ตอนที่ในครูพินัทแจ้งไปยังพ่อกับแม่เนี่ย
ไม่ได้บอกว่าทำร้ายร่างกายเด็กค่ะให้เพื่อนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
แล้วก็โกหกพ่อกับแม่ของน้องชายแดนบอกว่าเนี่ยเล่นลักบี้กัน
เล่นกีฬากันแล้วก็เนี่ยกระท่งกระแทกกันจนเด็กเสียชีวิต
ค่ะสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ต้องคุยกับเด็กทุกคนที่อยู่ในบ้านครูพี่นัทนะ
ตอนแรกเด็กไม่มีใครกล้าบอกกล้าให้ข้อมูลเลยนะ

จากสภาพศพมันปฏิเสธไม่ได้เลยใช่นะสรุป
แล้วก็คือนายครูพินัทเนี่ยทำร้ายเขาจนตาย
เพราะไม่พอใจที่แบบเด็กเหมือนกับไปเถียงกับแม่ยาย ใช่
ไปต่อว่าแม่ยายใช้คำพูดกับแม่ยายไม่สุภาพอะไรอย่างนี้
ไปตรวจสอบกันนะฮะไล่ตรวจสอบกันเจอหลักถงหลักฐานเยอะไปหมด
สุดท้ายแล้ววันนี้ครับสารชั้นต้นนะฮะ
ท่านพิพากษาประหารชีวิต นายนัทพลถาวรพิบูล
หรือว่าครูพินัท เจ้าของสถาบันกวดวิชาเตรียมทหาร
บ้านครูพินัทซึ่งบ้านอยู่ที่หมู่บ้าน
นายนัทพลนี่อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับรวมทั้งอีกสองคนที่อยู่ในบ้าน
ที่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปพร้อมกันด้วย
นางสาวพีรยาพระแสนอายุ ยี่สิบ ห้า ปีภรรยาของนายนัทพลเนี่ย
แล้วก็นางสาวนงลักษณ์พระแสนแม่ยายของนายนัทพลอายุห้าสิบสี่ปี
อันนี้ถูกจำคุกตลอดชีวิตสองคนเนี่ยจำคุกตลอดชีวิต
แต่นายนัทพลสารพิพากษาประหารชีวิตนะครับ
ทั้งสามคนเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายเด็กชายถัปกรณ์ทรัพย์สิน
หรือน้องชายแดนวัยสิบสี่ปีที่มาเรียนอยู่ที่สถาบันกวดวิชาของนายนัทพล
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางปีที่แล้วปีสองห้า
วันนี้ศาลจังหวัดนครสวรรค์ศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตนายนัทพลนะฮะ
แต่คดียังมีอีกสองศาลนะฮะนายนัทพลแล้วก็ตัวภรรยาแล้วก็แม่ยายที่ถูกจำคุกตลอดชีวิตเนี่ย
ยังมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ ซึ่งสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายในเวลาสามสิบวันตามที่กฎหมายกำหนด
นายนัทพลตั้งแต่ถูกจับกลุ่มจนถึงต่อสู้คดีในชั้นศาล ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหามาโดยตลอดนะครับ
สู้คดีตลอดนะฮะให้ทนายยื่นเรื่องต่อสารขออุทธรณ์ตามสิทธิ์แล้วนะครับ
แล้วก็ขอประกันตัวด้วยนะฮะในชั้นอุทธรณ์แต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัว
รายงานข่าวที่ออกมาบอกว่าที่ศาลท่าน พิเคราะห์แล้วแล้วก็พิพากษา ให้ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตนายณัฐพลเนี่ย
โดยอ้างว่าไม่ได้มีเจตนาในการทำร้ายร่างกาย
แล้วทำให้เด็กชายนัทธปกรณ์หรือว่าน้องชายแดนเสียชีวิต
ที่ทำไปเป็นแค่การทำโทษ เพื่อสั่งสอนลูกศิษย์
ในฐานะที่ครูสามารถกระทำต่อสิทธิ์ได้เท่านั้น
ซึ่งเรื่องนี้ผู้พิพากษามองว่ามีหลักฐานต่างในการทำผิดชัดเจน
แต่เจ้าตัวกลับไม่สำนึกผิดต่อการกระทำและยังให้การปฏิเสธ
จึงตัดสินให้ประหารชีวิต
แต่หากผู้ต้องหามีความเห็นแย้งคำตัดสินก็สามารถอุทธรณ์ได้

คดีนี้สืบเนื่องจากน้องชายแดนเสียชีวิตอย่างปริศนา
ขณะมาเก็บตัวมาติวเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร
หรือว่าบ้านครูพี่นัทที่จังหวัดนครสวรรค์
มิถุนายนสองห้าหกสองเนี่ยมีการไปจับกลุ่มตัวนายนัทพล
เจ้าของสถาบันกวดวิชาแห่งนี้นะครับ

ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย แนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าอย่างนี้ครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มจากสิบสามมิถุนายนปีที่แล้วนะฮะสองห้าหกสอง
มีการทำร้ายน้องชายแดนนะครับจนเสียชีวิต
ตอนนั้นเนี่ยนายนัทพลนำน้องชายแดนที่ถูกทำร้ายไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ไปโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์แล้วกำชับให้เด็กที่อยู่ในสถาบันกวดวิชาของตัวเอง
บอกกับเจ้าหน้าที่บอกกับผู้ปกครองของน้องชายแดน
ว่าน้องชายแดนบาดเจ็บจากเหตุ เล่นรักบี้กันแล้วถูกสกรัมแบบรักบี้อ่านะฮะ
เป็นการแบบไม่ได้เล่นรักบี้ในบ้านนะฮะเหมือนกับมีการสกรรมกันแบบรักบี้ในบ้านอะไรอย่างนี้
เป็นหนึ่งในการแบบเล่นกันออกกำลังกายกันอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วมันเป็นอุบัติเหตุนี่สิบห้ามิถุนายนพ่อของน้องชายแดน รู้สึกสงสัยสาเหตุการตายของลูกชายไปแจ้งความนะฮะ
เพราะว่าจากสภาพศพที่โรงพยาบาลที่ไปเห็นลูกชายเนี่ยเนื้อตัวบอบช้ำผลการชนะสูตรของแพทย์ก็พบว่าน้องชายแดนมีบาดแผลศีรษะแตกเย็บเจ็ดเข็มแขนกับขวาแขนขวาก็หักนะฮะ
แล้วก็ที่บริเวณด้านหลังก็มีร่องรอยการถูกทุบตีด้วยของแข็งตั้งแต่แผ่นหลังไปถึงขาหลายจุด
รวมถึงที่ลูกอันทะของเด็กก็มีร่องรอยไหม้คล้ายถูกไฟลน อวัยวะภายในก็กระทบกระเทือนอย่างหนัก
กระเพาะ ปอด นี่ช้ำหมดตับอ่อนก็ฉีกขาด แพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเป็นการบาดเจ็บของตับอ่อนจากการกระทบต่อช่องท้อง
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเล่นกันของเด็กแบบลักษณะเล่นกันแบบสกรัมลักบี้ เป็นอุบัติเหตุในระหว่างการออกกำลังกายอะไรแบบนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง
มีเด็กมาสมัครเรียนแล้วก็กินนอนอยู่ที่บ้านของนายนัทพลผู้ต้องหา
ที่สถาบันกวดวิชาครูพี่นัทเนี่ยแปดคนด้วยกัน
แล้วมีเด็กสี่คนนะครับเห็นเหตุการณ์ขณะน้องชายแดนถูกทำร้าย
ตอนนั้นถึงขั้นเลือดไหลเลือดอาบนะฮะแล้วเขาเห็นว่าถูกทำร้ายแบบไหนยังไงบ้าง

เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่สถาบันกฎวิชาแห่งนี้นะครับ
ไปเก็บคราบเลือดที่พื้นที่รถยนต์ที่นำน้องชายแดนไปส่งโรงพยาบาลเป็นหลักฐาน
แล้วก็มีหนึ่งในเด็กนักเรียนยังพาไปชี้จุดที่เอาถุงใส่ไม้เบสบอลแปดอันไปโยนทิ้งแม่น้ำปิงด้วย
เพื่อทำลายหลักฐานจนเจอไม้เบสบอลทั้งหมด
สาเหตุของการทำร้ายมาจากน้องชายแดนไปขอโทรศัพท์มือถือจาก ครูพี่นัท
เพราะว่าระหว่างที่มาเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยเขาจะมีกฎว่าโทรศัพท์มือถือต้องเก็บไว้ที่ครูพินัท
ถ้าจะติดต่อกับทางบ้านเนี่ยติดต่อไม่ได้จนกว่าเขาจะอนุญาต
ก็เลยมีปากเสียงกับแม่ยายของครูพินัททำให้ครูพินัทรู้สึกไม่พอใจ
ที่เด็กไปขอมือถือไม่ได้แล้วก็เหมือนกับไปใช้คำพูดไม่ดีกับแม่ยายเขา
ก็เลยลงโทษเขานะครับซึ่งนายนัทพลหรือว่าครูพินัทก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตอนหลังว่า
ใช้ไม้เบสบอลตีน้องชายแดนจริง ตีไปยี่สิบกว่าครั้ง
โทษฐานที่มาเถียงและต่อว่าแม่ยายของเขาด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ
หลังจากน้องชายแดนเสียชีวิตทางครอบครัวก็ได้ไปเก็บของในสถาบันกฎวิชาแห่งนี้
แล้วที่น่าเศร้าที่สุดนะครับก็คือมีจดหมายของน้องชายแดนที่เขียนเป็นบันทึกเอาไว้
กะว่าจะเอาไว้ส่งให้กับแม่ ใจความบอกว่ามาอยู่ที่สถาบันแห่งนี้เหมือนตกนรก
ต้องถูกซ่อมตลอดเวลาถูกทรมานแสนสาหัส อยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้
อยู่ที่นี่เหมือนอยู่ในนรก ถูกซ้อมตลอดเวลาแล้วก็มีข้อความแบบลักษณะ
ใช้คำพูดแบบระบายความในใจด้วยถ้อยคำหยาบคายอีกหลายอย่าง
เรื่องนี้นะฮะคุณแม่ของน้องชายแดนบอกว่า
พอสูญเสียลูกชายไปเนี่ยเป็นการสูญเสียแบบไม่มีวันกลับนะครับยังทำใจไม่ได้
แล้วตลอดเวลาเนี่ยก็คือยังเก็บศพของลูกเอาไว้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ฝากศพไว้ที่นั่น ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันนี้หนึ่งปีนะ
ไม่มีวันไหนที่แม่กับพ่อเนี่ยจะไม่คิดถึงลูก
เพื่อไปบอกรักลูกชายซึ่งเป็นดวงใจของพ่อกับแม่
วันนี้หลังจากทราบผลพิพากษาของสารชั้นต้นนะครับ
ที่พิพากษาประหารชีวิตนายนัทพล
อีกสองคนก็ถูกจำคุกตลอดชีวิต
คือแม่ยายกับเมียของนายนัทพล
คุณพ่อกับคุณแม่น้องชายแดนบอกว่าก็พอใจกับความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมที่ทางศาลท่านมอบให้นะครับแต่ตอนนี้ขอฟื้นฟูเยียวยาจิตใจก่อนหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดเหลือเกิน
ทางครอบครัวเตรียมเคลื่อนศพน้องชายแดนออกจากโรงพยาบาล
บ่ายสิบสองมิถุนายนนะครับ
ซึ่งจะครบหนึ่งปีการเสียชีวิตของน้องชายแดนพอดี
หลังจากนั้นจะสวดพระอภิษฐรรมศพหนึ่งคืน
แล้วชาปนกิจศพในวันที่สิบสามมิถุนายน
เมนวัดส้มเกลี้ยงตำบลป่ามะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
คุณพ่อคุณแม่ของน้องชายแดนยังสะเทือนใจแล้วก็
เศร้าเสียใจอยู่นะครับที่ต้องเสียลูกชายคนเดียวของครอบครัวไป
เพราะว่าคุณแม่เองเขาก็ทำหมันไปแล้วนะฮะ

ญาติยาดของน้องที่วันนี้ไปฟังคำพิพากษาบอกว่า
ดีใจมากที่สารให้ความยุติธรรม
แต่ก็ยังรู้สึกห่วงเล็กน้อยหลังจากที่เห็นคู่กรณีเนี่ยสู้คดีต่อด้วยการยื่นอุทธรณ์
ก็ยังกังวลว่าในชั้นต่อไปเนี่ยผลคำพิพากษาจะออกมาแบบไหนอย่างไร
เพราะว่าทุกคนก็อยากจะให้เนี่ยนะฮะ โทษทันที่ได้รับเนี่ยถึงขั้นประหารชีวิตแบบนี้